ท่านผู้ชมครับมีนาทีชีวิตของเจ้าของร้านขายอะไหล่รถจักรยานยนต์นะฮะอยู่ที่นครปฐม นะไม่ใช่แค่เจ้าของร้านนะครับลูกเมียเขาด้วย มีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อกันฝนนะเข้ามาขอดูเรื่องของอะไหล่รถจักรยานยนต์พอจะไปดูของให้เนี่ยบุกเข้ามาถึงตัวจะกระชากสร้อยแล้ค่ะ วชักปืนขึ้นมายิงใส่ด้วยนะฮะ โชค ค่ะ

ค่ะ หันกลับมานี่ชักปืนออกมา นี่เห็นไหม แล้วจ่อไปนะ โอ้โหก่อนจะหลบหนี ไป ทุกผู้ชมครับผู้ชายคนนี้นะฮะคนร้ายเนี่ยใส่เสื้อกันฝนสีเหลืองนะครับ ตอนที่เข้ามาตอนแรกนี่คือตอนนี้นะฮะทำทีมาถามเรื่องของราคาอะไหล่รถจักรยานยนต์แล้วก็แผ่นปะยาง โอ้โฮ อื ม นะ ช่างเขาก็นี่ไปดูให้นะครับ แล้วก็ตามภาพที่เห็นเลย แต่ตอนจะกระชากสร้อยเนี่ยไม่ได้สร้อยนะฮะ เขารู้ตัว ค่ะ
ก่อนก็เลยชักปืนออกมานะลั่นไกลไปสองทียิงไม่ออกแล้วก็ปืนขู่เขา ก่อนจะหนีไปนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนี้นะครับนี่เป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ในพื้นที่หมู่สี่ ตำบลบางระกำอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม นี่ วันนี้เราก็ไปคุยกับทางเจ้าของร้านนะฮะคุณณัชพล อายุสามสิบแปดปีคุณณัชพลเรินไทยสงฆ์ คุณณัชพลบอกว่า
ตัวแล้วกระชากสร้อยที่คอนะฮะนี่พอรู้ตัวหันควับมาคนร้ายเนี่ยหยิบปืนจากเอวมายิงขู่
ซึ่งยิงแล้วด้วยแต่มันยิงไม่ออกนะยิงไปสองครั้ง
ในร้านมีลูกชายอายุสิบขวบมีภรรยาอยู่ด้วยมีลูกค้าอยู่ด้วย
ทุกคนก็แตกตื่นตกใจพากันวิ่งหลบหนีนะฮะ
ผมหยิบอะไรให้เขาก็เดินตามแล้วก็ ก็คือไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจอะไรเลย
ก็คือจะดูแต่ที่คอผมอย่างเดียวเริ่มผิดสังเกตแล้วทำไมเดินตามบ่อยจัง
ผมก้มลงไปฉี่ปลั๊กหัวเทียนแล้วก็เขาก็ชักปืนออกมา
แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งก็ หยิบที่สร้อยคอผมจะกระชาก
แล้วก็ผมพอผมรู้สึกว่ามันเหมือนมีใครมาจับที่คอผม
ผมก็เลยเหมือนสอกกลับไปอะครับ สอกกลับไปอย่างอย่างในคลิปเลยครับที่เห็นนะครับ
เขาก็ถอยออกมาถอยออกมาแล้วเขาก็ชักปืนยิงเลย
แต่โชคดีที่ว่าปืนมันยิงไม่ไม่แตก

พนครชัยศรีแล้วนะครับแต่ยังจับคนร้ายไม่ได้

ใส่เสื้อกันฝนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ

ยังจับไม่ได้ไม่รู้มันจะย้อนกลับมาหรือเปล่านะฮะ

แล้วไปเจอเสื้อกันฝนสีเหลืองเนี่ยคนร้ายเอาไปทิ้งไว้ข้างทางนะครับห่างจากร้านที่เกิดเหตุสองกิโลเมตร
นี่เป็นหลักฐานที่มันทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าเดี๋ยวต้องไล่ตามหาต่อ